มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรากันบ้าง
กลางเดือนที่ผ่านมามีวัยรุ่นสองกลุ่ม

ในตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ไป สิบเอ็ด วันตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้ครบหมดทุกคนแล้ว

มือปืนนี่มีหนึ่งผู้ร่วมก่อเหตุนี่มีสองนะคะ และตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้
คำรับสารภาพเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจนะเขาบอกเป็นการป้องกันตัวเพราะตอนนั้นกลุ่มผู้เสียชีวิตยิงปืนใส่เขาก่อนเขาก็เลยยิงสวนกลับไปนะคะเมื่อวานนี้สามคนนี้เป็นผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ก่อเหตุดวนปืนกันที่หน้าร้านผัดไทยนะคะ
ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสามคนประกอบไปด้วยคนแรก
ชื่อว่านายสหรัฐแหลมไทยสงศ์หรือว่าเต๊ะอายุยี่สิบปี
พร้อมแฟนสาวก็คือนางสาวรุ่งธิวาจันสาหรือว่าตานอายุยี่สิบเอ็ดปี
และเพื่อนอีกหนึ่งคนคือนายสหรัฐงอกงอกนาสิวหรือว่าแบงค์อายุสิบเก้าปีนะคะ
นายเต๊ะซึ่งเป็นมือปืนตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น
พยายามฆ่ามีปืนและกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมทั้งคดีพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ส่วนตานซึ่งเป็นแฟนสาวของนายเต๊ะมือปืนและแบงค์ซึ่งเป็นเพื่อน
ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันในวันนั้นถูกตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันช่วยผู้อื่นกระทำความผิด
พร้อมยึดรถจักรยานยนต์สองคันที่ใช้ในการก่อเหตุวันนั้นค่ะ
สำหรับมือปืนเขารับสารภาพกับตำรวจเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าแต่เป็นการป้องกันตัว
เพราะว่าฝ่ายของผู้เสียชีวิตคือนายคมเพชรนาคแว่นอายุสิบเก้าปีพร้อมพวกเข้ามาหาเรื่องตัวเองก่อน
และมีการชักปืนยิงใส่แฟนสาวขณะที่ยืนซื้อผัดไทยหนึ่งนัด
แต่ทีนี้เขายังยิงต่อนัดแรกในด้านก่อนนะยิงต่ออีกสองนัดกระสุนทั้งสองนัดพลาดเป้าไม่ถูกใคร
ตัวเองเห็นแบบนั้นรู้สึกเป็นอันตรายก็เลยหยิบปืนยิงสวนกลับไป ปืนลูกปืนเนี่ยไปถูกนายคมเพชรเสียชีวิต
พลตำรวจตรีพรหมณัฐเขต หามคำไผ่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น เปิดเผยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนี้ชุดสืบสวนก็ได้ร่วมกันลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้าย แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่
คาดว่าคนร้ายจะใช้ในการหลบหนี ไปติดตามจับกลุ่มตัวนายแบงค์ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อเหตุเป็นเพื่อนของมือปืนเนี่ยนะคะ
ได้ที่บ้านเช่าภายในบ้านเอื้ออาทรบ้านเป็ดส่วนมือปืนคือนายเต๊ะและแฟนสาว
หลบหนีไปที่ชนบุรีตำรวจก็ส่งชุดสืบสวนติดตามไปแล้วก็จับกลุ่มตัวมาได้ทั้งสองคน
นำตัวกลับมาสอบสวนดำเนินคดีที่สภ.เมืองขอนแก่นค่ะ